กลับมาเจอกันต่อในเล่าเส้นเป็นเรื่องที่จะพาไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาติแบบนี้ก็มีด้วย
โดยในช่วงนี้เรามีเมนูก๋วยเตี๋ยวสุดแปลกแหวกแนวมหัศจรรย์บันลือโลกโอ้โห
เรียกว่าบรรยายความแปลกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าไปดูให้รู้ด้วยตัวคุณเองเลยแล้วกัน

ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมนูเปิดพิษดารครับ
การนำเอาอาหารไทยมาผสมผสานกับเมนูเส้น
จนเกิดเมนูใหม่ที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวส้มตำ

นึกไม่ออกแต่ที่รู้แน่นอนคือว่าอร่อยมากครับผม

วันนี้ผมชื่อไขควงครับผม เปลี่ยน ทำไมต้อง

ไม่ใช่เว้ยพอเดี๋ยวหลวมพี่ไขเลย

เรือแพร่เขาบอกว่ามีเมนูพิษดารมากมายเลย

มีตั้งแต่หมูน้ำใสน้ำตกต้มยำเย็นตาโฟ
มีต้มเลือดหมูผัดกระถังต้มจัง

กินพระถังทำจังอายุยืนหมื่นปีจะไม่เคยแข็งแรงทั้งปีเลย
มียันก๋วยเตี๋ยวเมนูพิสดารด้วยก๋วยเตี๋ยวส้มตำมหัศจรรย์และก๋วยเตี๋ยวมะม่วง
แปดนี่พญาสุกรนอนสวนพลู

เอ้าคนยังมีชื่อนะไม่ได้ชื่อน็อตเหรอ
ว่าแต่เมนูแปลกเนี่ยที่มาของเมนูมันมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างพี่
ถ้าเกิดเราทำมาแล้วแบบเราทำออกมาจาก
หัวใจ อันนี้นม ถ้าฝั่งนี้หัวใจอ่าหัวใจอยู่นี่ ตรงนี้

หัวนี้อยู่นี่แล้วหัวนี่อยู่นี่

โอเคส่วนใหญ่ใช้สมองไหนมากกัน

โอเคโอเค

เมนูแปลกของทางร้านกันดีกว่านะ

อันนี้ มะเขือเทศ

เพราะว่ากินแล้วเหมือนกัดองุ่น
กรุบกรุบ กรุบกรุบอืมกรุบ กรอบกรุบอ๋ ออะ

ส้มตำของเรามันก็จะมีมะกอแครอทอะไรพวกนี้แล้วก็
แต่ร้านพี่มันไม่ใช่ส้มตำทั่วไป

คือพี่เนี่ยจะมีเครื่องหมูเครื่องอะไรทุกอย่าง

อันนี้ก็หมูสับเหมือนกัน แต่มันสับ คนละอย่าง แล้วก็มีพวกนี่เลยพวกน้ำปลา น้ำตาล น้ำ มะนาว อะไรเนี่ยหมู สับเหมือนกันแล้วใส่อะไรอีกในก๋วยเตี๋ยวส้มตำ น้ำตาล น้ำปลา มะนาวอะไรก็ ว่าไป

กินบะหมี่อะ ไม่ขายเพราะมันไม่ใช่สูตรของพี่

เส้นใหญ่ก็ไม่ขายไม่ใช่สูตรของพี่

เอาเป็นว่า กินวุ้นเส้นไหมเดี๋ยวพาไปหาชาคิดเลย

ลูกชิ้นหมูพี่เนี่ยนี่ไม่ใช่ธรรมดา

ลูกชิ้นหมูหนีระเบิดมาจากยะลาสุดยอดของลูกชิ้นที่นี่

ใช่ไม่เชื่อลองกินดูดิ อืม

อร่อยอะ อืม

เอ้ยสุกเลยไม่งั้นพี่จะกินได้ไงหรอ อืม

โกหกแบบหน้าซื่อ คนละแบบกัน

เหมือนกันเลยเป๊ะเลยแต่พี่เปลี่ยนจากเส้นมะละกอแครอท

การปรุงคนละแบบ คือก๋วยเตี๋ยวมะม่วงเนี่ยรสชาติจะออกทางเปรี้ยว
เราต้องลดมะนาวลงเพื่อลดความเปรี้ยวของมัน

ถูกต้องแต่ถ้าเกิดก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่คือทุกอย่างต้องจัดจ้าน

เครื่องปรุงรสก๋วยเตี๋ยวส้มตำที่ทำให้แซ่บสุดใจก็คือพริกป่น
โดยพี่ตุ้มบอกว่าเลือกใช้เฉพาะพริกจินดานำมาคั่วจนเปลือกนอกกรอบ
และส่งกลิ่นหอมก่อนจะนำไปบดให้ละเอียด
ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะต้องลงมือทำเองค่ะ
เพื่อให้ได้พริกป่นที่มีคุณภาพดีหอมเผ็ดเด็ดถึงใจ

เอ้าโอเค
ไปแล้วสองเมนูที่ว่าแปลกมีสองเมนูที่แปลกไม่ต่างกันเลยนะฮะ

ผัดพระถังซัมจั๋งกระดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศ
กินพระถังน้ำจังเนี่ยต้องอายุยืนหมื่นปีเลย

อะไรนะพญาสุกรนอน มีส่วนผสมอะไรบ้าง หมู นอนในสวนพลู อ่าพญาสุกรคือ

ไม่ใช่ ถั่วพู ใช่ อ๋อถั่วพู
แล้วมันจะเป็นส่วนผสมก๋วยเตี๋ยวได้อย่างไร
ได้สิคือมันจะออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวแต่ รสชาติเป็นยำถั่วพูอืม
แต่อันนี้ของพี่น่ะพี่จะเปลี่ยนจากเส้นหมี่เป็นเส้นบะหมี่
เพราะ เส้นบะหมี่พี่เนี่ยมันจะมันจะเด้งมากเลย เออ
ก็คือเป็นยำถั่วภูใส่เส้นบะหมี่
ใช่น้ำพริกพี่เผาเองเพราะว่าพี่สวดสามวันพี่เผาเลย

ก็มีหมูมีทุกอย่างแล้วมีกุ้งด้วยเราจะใส่กุ้งด้วย
ไก่ไหมเหรอ ไข่ของพี่ไข่ต้องมีไข่ต้มด้วย

โอเคก็คือคล้ายๆยำถั่วพูแต่ใส่เส้นลงไป อีกเมนูหนึ่งก็คือ ถูกต้องพัดพระถังคำจังกระดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศ ถูกต้อง หูหมูไง โอ้หูหมู หูยังกับพัดไม่ พัดพระถังซังจั๋ง อ๋ อ
เห็นเหรอใช่ป่ะพี่จะเอาหูหมูที่มันใหญ่ๆอะเอามาตุ๋นจนเปื่อยแล้วก็มา มาหั่น
อันนี้นี่คือดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศ

อ้าวดอกพิกุลคือหางหมูเนี่ยนะมันจะยาวใช่ไหม
พอพี่สับเป็นเฉียงๆน็อตกระดูกมันออกมามันคล้ายดอกพิกุลเลย
ก็เลยตั้งชื่อว่าดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศ
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหูหมูตุ๋น กับหางหมูตุ๋น กับ
ยุ่ยละลายในปากไม่ต้องเคี้ยวดูดอย่างเดียว

ถ้าเกิดว่าจะให้อร่อยที่สุดเลยนะ วุ้นเส้น

เพราะว่าชาคริตยังเอาวุ้นเส้นไปเลยอะ

ว่าวุ้นเส้นเอาไปแล้ว เออ มีทุกเส้น

สิ่งสำคัญของก๋วเตี๋อย่างหนึ่งก็คือน้ำซุป

อันนี้น้ำใสที่ต้มกระดูกหมูแท้เลย
ถ้าเกิดน้ำหมูหางมันต้องน้ำอันนี้ นี่ น้ำหมู หาง

ใช่คือน้ำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็นไหมสีจะ แบบดูเดดูสี อ๋อ
แล้วแต่ในนี้นะเครื่องในนี้เนี่ย เครื่องในนี้อ่ามีอะไรบ้าง
โคตรเครื่องเลยอยู่ในนี้ มีอะไรบ้าง
มีพริกหอมลูกผักชีโป๊ยกั๊กอบเชย
พริกไทย กานพลู ลูกกระวานใบกระวาน
โอ้โหเยอะมากเลยนะนี่ตอนนี้รู้ส่วนผสมทั้งหมดแล้ว

เอ้ามาเลย นี่เราเราจะจัดไป มา
อะโอเคจัด ก๋วยเตี๋ยว แปลกๆ ให้หน่อย อืม จัดไป จัดหนักจัดหนักจัด

ไปรอบนโต๊ะไปไปรอพี่บนเตียงเอ้ยบนโต๊ะ
บนโต๊ะไปรอบนโต๊ะนะฮะเดี๋ยวรออาหารเดี๋ยวได้ทานกันตรงนู้นนะครับ
ตอนนี้เรามีอีกสองเมนูข้าวหวานที่จะช่วยดับร้อนและเติมความสดชื่นให้คนไทยทั่วประเทศค่ะ
เทศกาลข้าวแช่และข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาพบกับความหอมหวาน

หอมกลุ่นไปด้วยกลิ่นน้ำดอกมะลิและดอกอัญชัน
พร้อมกับข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ที่รังสรรค์จากมะม่วงน้ำดอกไม้ร้อย
เนื้อละเอียดรสชาติหวานหอม
เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวเคล้าน้ำกะทิเนื้อนุ่มละมุน
หอมกลิ่นใบเตยและดอกอัญชัน
โรยด้วยถั่วทองกรอบมันอร่อย
หากใครอยากลิ้มลองสองเมนูดับร้อนแสนอร่อยนี้
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ